เมื่อกี้พูดถึงน้องบูมในวัยเด็กใช่ไหม
ยังห่างไกลในเรื่องของการเรียนออนไลน์สมัยนั้น
แต่สมัยนี้เนี่ยเด็กหลายคนนะคะ

หยุดอยู่บ้านแล้วก็เรียนออนไลน์
ซึ่งลูกของคนในวงการบันเทิงหลายคนก็ต้องเรียนออนไลน์ด้วยเหมือนกัน
เริ่มกันที่บ้านแรกค่ะบ้านพี่ป๋อกับแม่

อันนี้ยูนิฟอร์มโรงเรียนใส่ที่บ้านอย่างนี้เหรอ

เรียนไปถึงขั้นเอาตะก้ามาครอบหัวแล้ว
คุณพ่อก็เลยเขียนแคปชั่นแซวเอาไว้นะคะว่า
หัวจะแตกแล้วไม่ไหวแล้ว
อันนี้เป็นคุณลูกชายคนโตมาต่อกันที่ลูกชายคนเล็กบ้างพี่แจ๊
เผาค่ะอาการประมาณนี้ นั่นแหละค่ะ หนาวเหรอลูก
ไอแพดที่เอาไว้ใช้เรียนก็ตั้งไว้แบบนั้นแหละ
แต่น้องเขาปูผ้านอนหลับมันซะเลย
คุณพ่อก็เลยแอบถ่ายรูปเอาไว้
นะคุณผู้ชมคือจริงแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพัก
ตอนเรียนเนี่ยน้องก็ลุกขึ้นมาตั้งใจเรียนดี

หนาวหนาวแล้วไง ค่ะ
อย่างที่ทราบบ้านนี้เขามีลูกสาวกับลูกชายนะคะ
น้องเจ้าขากับน้องเจ้าคุณนะคะ
นะคะแลบลิ้นปิ้นตาเลย
แม่ก็เอารูปมาลงนะคะแล้วก็แซวลูกตัวเองนี่แหละค่ะ
ตายแล้ว น่ารักนะหลายบ้านแล้วนะ
กันหน่อยดีกว่าค่ะบ้านนี้ต้องรีบยกกล้องขึ้นมาถ่ายเลยค่ะมันเป็นช็อตที่น้องโปรดลูกชายคนโตเนี่ยนั่งทำการบ้านแบบตั้งใจเกา หัวไปด้วยความมึนงงนิดหน่อยแต่ก็มีน้อง สาว ตัวแสบมานั่งคอย กำกับอยู่ข้างๆไม่รู้ว่าช่วยสอนการบ้านพี่ โปรดหรือว่า ช่วยป่วน กันแน่นะคะ เออ ค่ะ เกา หัวแครกเออ ป ลินปลินเออ
หลายคนแซวสมาธิจะบังเกิดหรือว่าเตลิดกันแน่ก็ไม่รู้แต่ดูจากสีหน้าคุณผู้ชมเอ็นดูน้องโปรดไหมล่ะอุ้ยน่าจะ เป็นอย่างหลังซะ มากกว่า เออ ค่ะอ๋อฉันชอบใหญ่ปารินน่ะนางมีแบบว่าแบบ พี่เขียนอะไรหรออะไรเงี้ยเออคอย คุมพี่อีก ที ใช่ เออ อ๋อ เออ ถึงขั้น เกาหัว ยิกยิกกันเลย ทีเดียวใช่ คือปารินเขาติดพี่มากนะ คืออยู่ ข้างๆพี่ตลอดเวลาเลยแม้ กระทั่งเวลาเรียนนะ อ้าวคุณผู้ชมค่ะขยับเป็นวัยที่โตขึ้นมาอีกหน่อย มากันที่น้องมะลิลูกสาวแม่โบแวนด้ากันบ้างดีกว่า คนนี้ก็เรียนออนไลน์ที่บ้านเหมือนกันและนี่ค่ะไม่ได้เรียนเฉยๆนะคะ ค่ะ อืม อืม เออ ค่ะ
ใส่ชุดยูนิฟอร์มแบบครบเครื่องเลยใส่รองเท้าด้วยแบบพร้อมไปเรียน นั่งแต่เรียน ที่บ้าน ใช่ค่ะ น้องน่าจะคิดถึงโรงเรียน
ว่ามีกระติกน้ำวางอยู่ด้วยก็คือแม่
ใช่แม่โบเขาคงจำลองสถานที่ให้ได้แบบว่าให้ได้ฟิลในการเรียน
เหมือนเรียนอยู่ในโรงเรียนกับการเรียนจะได้ไม่ต้องลุกนั่งไปตรงไหนเออ

มาปิดท้ายกับบ้านนี้คุณผู้ชมมาด้วยเสียงฮาค่ะ

คุณเปิ้ลนาคอนและแม่จูนค่ะ
เรียนออนไลน์อยู่ที่เชอร์แต่ภาพเนี่ยคุณผู้ชมอยากให้ดูนะคะว่า
น้องออกกำลังเรียนวิชาอะไรเธอว่าเรียนวิชาอะไร
กำลังจะตอบวิชาเดียวกันใช่
เขาเฉลยแล้วเขาเรียนวิชาภาระศึกษา
เอ็นดูนะคะช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านเลย
พอทราบว่าลูกอยู่บ้านเรียนออนไลน์เนี่ยแม่หนักใจพ่อหนักใจมากนะคะ
ใช่ก็ต้องปรับตัวกันไปแหละในยุคแบบนี้นะคะ
เรียนออนไลน์กันไปก่อน ถูกต้อง